มันเป็นข่าวออกมามันซ้ำกันเรื่อยเลยนะคุณ

ดูดเท้าดูดรองเท้าแบบนี้คุณผู้ชมฮะ

ดูดรองเท้าแตะของลูกค้าเข้าไปเลย
โชคดีเนี่ยไม่ดูดเท้าดูดขาเข้าไปด้วยนะฮะ

เขาบอกว่าภาวะกันทั้งห้างเลยนะ
ส่วนคนที่มาดึงรองเท้าแตะออกเนี่ย

จากคลิปจะเห็นว่ามีรองเท้าแตะเนี่ย
ถูกดูดติดเข้าไปอยู่ใต้ฐานทางเลื่อนแล้ว

แม่บ้านและเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็รีบมานี่ ดึงรองเท้าก่อน

สั้นแค่นี้แต่คุณเชื่อไหมว่า

แล้วก็เกิดต่อเนื่องอย่างทางเลื่อนที่สนามบินดอนเมือง
แล้วก็กลัวว่าเกิดเหตุการณ์ซ้ำรอยแบบนี้อีก

ใช่ฮะแล้วคราวนี้ก็มาอีกห้างหนึ่งนะฮะ
ในคลิประบุว่าเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าชื่อดัง
ย่านบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีครับ
ผู้สิทธิ์ข่าวของเราไม่รอช้าเดินทางไปที่ห้างดังกล่าว
พูดคุยกับเจ้าของคลิปคุณปุ๊ก
คุณปุ๊กเป็นพนักงานฝ่ายขายบริษัทแห่งหนึ่ง
บอกนะครับเหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นช่วงบ่ายของวันเสาร์ค่ะ
วันนั้นเธอมาออกบูธหน้าบันไดเลื่อนตรงนี้พอดีเลยนะครับ
สังเกตเห็นตอนนั้นตอนแรกนะคนมุงดูอะไรกันเต็มไปหมดที่บันไดเลื่อนนะฮะ
ซึ่งในตอนนั้นบันไดเลื่อนหยุดทำงานแล้วเธอก็เลยเดินไปดู
มีรองเท้าแตะข้างหนึ่งมันเข้าไปติดตรงร่องหรือว่าปลายทางของบันไดเลื่อนขั้นสุดท้ายนะครับ
เธอก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เป็นจังหวะที่แม่บ้าน
และเจ้าหน้าที่รอปภมาดึงรองเท้าแตะที่ติดออกไปนะครับ
ส่วนทางด้านของเจ้าของรองเท้าเป็นใครรู้ไหมฮะ

คุณปุ๊กเล่าให้ฟังบอกเจ้าของรองเท้าเป็นผู้ชายอายุประมาณสักสามสิบปีนะครับ
หลังจากที่รองเท้าเขาเข้าไปขัดเข้าไปติดอยู่ในนั้น
เขาก็เดินโทรศัพท์ต่อไปทำท่าเขิน

เขินแล้วก็แบบว่าโทรศัพท์ดีกว่าอะไรแบบนี้
คือเหมือนกับแก้เกอร์แล้วให้รองเท้าติดอยู่แล้วก็เดินเท้าเปล่าไป

ขาแข้งนิ้วอะไรไม่ไปติดด้วยนะครับ
มีแค่รองเท้าแตะที่ติดไว้นะครับ
จากเหตุการณ์นี้โอ้โหเขาบอกว่าคนในห้างหลายคนเนี่ย

ส่วนเธอเองก็กลัวบันไดเลื่อนต้องระมัดระวังให้มากขึ้น
เพราะตอนนี้บันไดเลื่อนเอ่ยทางเลื่อนเอ่ยมันเป็นข่าวเยอะเลยนะครับ
บันไดมันก็หยุดแล้วนะ แล้วเขาก็เลยเดินขึ้นมา คนอะ คน

แล้วก็มีเจ้าเขาก็โทรตามเจ้าหน้าที่มากดสวิตช์ออกให้มี
เนี้ย เออเราก็กลัวปกติขึ้นอะ ปกติตั้งแต่มีข่าวบันไดเลื่อนก็ระวังมา เออ

ติดแล้วมันหยุดเลยหยุดการทำงานให้ได้เลยนะครับ
ระบุว่าจากเหตุการณ์นี้ได้ทำการตรวจสอบพบสาเหตุ
เกิดจากการก้าวเท้าขึ้นไม่ทันของผู้ใช้บริการ

ทำให้รองเท้าแตะเข้าไปติดที่ขั้นบันไดขั้นสุดท้าย
โดยทางเจ้าหน้าที่ศูนย์ที่เห็นเหตุการณ์ได้ทำการกดปุ่ม
การทำงานของบันไดเลื่อนได้อย่างทันท่วงที
จากเหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะฮะ
แต่ว่าจริงแล้วบันไดเลื่อนหลายอันจะเป็นระบบเซ็นเซอร์แล้วนะคุณนะ

คุณผู้ชมฮะมีวิธีการในการขึ้นบันไดเลื่อนแบบนี้

ขนที่อยู่ข้างบันไดเลื่อนเหมือนเป็นแปลง
หลายคนชอบเอารองเท้าไปให้เขาขัด

คือเอาไปจ่อแล้วเวลาบันไดเลื่อนมันขึ้นไปมันก็จะปัดผ่านผ่านรองเท้า

แต่จริงแล้วไอ้ขนตรงนี้เขาเอาไว้ป้องกันคุณ
คือถ้าเท้าคุณไปโดนขนตรงนี้เมื่อไหร่
คุณต้องเอาออกจากระยะของขนตรงนี้อีกสักประมาณสิบเซน เออ ค่ะ
ดังนั้นไม่ใช่เอาเท้าไปให้เขาขัดรองเท้าแบบนั้นนะ

และอย่างคุณรองเท้าแตะยิ่งต้องระวัง

มันเหนียวมันสามารถติดได้ดูดได้แบบนี้นะครับ
เด็กเล็กด้วยนะบางทีเด็กแบบอยากยืนบนบันไดเลื่อนอยากยืนเอง
พอถึงเวลาจังหวะที่จะก้าวขึ้นเขายังกะจังหวะไม่ถูก

ถ้าเชือกหลุดเดี๋ยวมันติดเข้าไปใต้นั้นนะฮะ